พาความขาวออร่ามานะคะมาบอกกิจกรรมดีคุณผู้ชมค่ะ
ฝากฝังกิจกรรมท้าเปลี่ยนไซส์ภายใน สามสิบ วัน
และที่ไม่ถามถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นประเด็นที่คึกโครมในโซเชียลมากเลย
ความเซ็กซี่ของชุดเดินจตุจักรในตำนานของเธอ
อยากจะให้เห็นรูปสักนิดนึง

คุณดูค่ะยิ่งขาวแล้วเดี๋ยวยิ่งโดนแดดมันยิ่งขาววึ้ง

รวมถึงประเด็นที่ก่อนหน้านี้ผู้จัดการส่วนตัวต้องออกมาประกาศ
ตามหาตัวสาวดิวกันให้วุ่นเลย
เพราะว่าติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าหายไปไหน
งานนี้เจ้าตัวเลยขอเล่าเองดีกว่าค่ะ
พอดิวโทรไปสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือแบบพี่หวานร้องไห้เลยอะ
คือเขาคงเป็นห่วงมากจริง
บังเอิญวันนั้นโทรศัพท์พัง ตื่นสายโทรศัพท์พังเป็นวันว่าง
ก็เลยเหมือนกับว่าโอเคเอาโทรศัพท์ไปซ่อมแล้วก็เตล็ดแต่คนเดียว
จริงเราฝากแม่บ้านบอกพี่หวานไปแล้ว
บอกคุณแม่ไปแล้วบอกทุกคนไปหมดแล้ว
เพราะความเป็นห่วงจริงนะคะ
ส่วนข่าวคราวของอดีตหวานใจคุณไผ่วันพ้อยค่ะ
ที่ตอนนี้นั่งแท่นว่าที่สสกำแพงเพชร
จากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะคะ
ติวบอกว่าโทรไปแสดงความยินดีด้วยแล้วนะคะ

เพราะรู้สึกว่าแบบเขาก็คงเหนื่อยมากกับสิ่งที่เขาพยายามทำอะไรอย่างนี้วันนี้
วันนี้มันก็เหมือนคนคนหนึ่งที่แบบพยายามตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อสอบ

ก็คุยกันเป็นกำลังใจให้กันก็ไม่ได้หายไปไหนอยู่แล้วค่ะ
ตอนเขาจบความสัมพันธ์เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าจบกันด้วยดี

ก็เจอเรื่องราวดีก็แสดงความยินดีกันเป็นธรรมดา
เนาะคนเคยมีความรู้สึกดีกัน
จำเป็นว่าเลิกกันแล้วจะต้องเกลียดกันคุยกันไม่ได้อะไรแบบนี้นะ
ก็ยินดีด้วยกับคุณดิวแล้วก็คุณไผ่แล้วกันนะจ๊ะ